เรียกว่าสาวกตัวจริง หนูไม่ได้ยินค่ะ

บ่อยก็แบบก็เป็นแฟนคลับเหมือนกันว่าชอบ
เพลงเขามันดีคือสายแดนนี่ต้องห้ามพลาดอะ คิดว่าเพลงเขามีเสน่ห์ไงบ้าง
คือสายแดนอะมันคือมันได้ยินบ่อยแล้วเพลงเขามัน
ความเครียดออกไปค่ะหนูชอบเต้นหนู

อะไรนะคะ

ที่ต้องไปเต้นจะเต้นตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายเลยค่ะ บอกเลย เป็นโอกาสดีของคนไทยที่แบบได้ร่วม ปาร์ตี้กับ เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะนี่เป็นศิลปินระดับโลกเลย
แล้วก็เป็นอะไรที่เราได้มาสังสรรค์ด้วยกันมาสนุกด้วยกันต้องดีแน่ๆเลย
ก็คือวันนี้แค่เรียกน้ำย่อยยังมันขนาดนี้เลย
วันจริงต้องห้ามพลาดนะคะ ยี่สิบห้า เมษายนนี้
นอนมาเยอะก่อนนะคะเพราะว่าจะเหนื่อยมาก
มาคอนเสิร์ตพิทบูลมาอยู่เฉยๆไม่ได้ต้อง dance ต้องเต้นต้อง enjoy ค่ะ
เตรียมพลังมาก็แล้วกันแค่นั้นแหละค่ะ
เดี๋ยวเต้นให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ We having a good time tonight. We about to have some fun.

เอาเพลง
โอ้ มายก็อด
แบบนี้แบบทำไม
Don't be shy.

สวัสดีค่ะ

ว่าเริ่ม